ต่อกันกับข่าวช็อกวงการเพลงลูกทุ่งของเมืองไทยเลยนะคะ
เมื่อสูญเสียคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องลูกทุ่งในตำนาน
เจ้าของเพลงดังนี่คือติดหูหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นเพลงใจจะขาดแต๋วจ๋า
คุณสอนเพชรเนี่ยเสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ที่โรงพยาบาลสิริราชด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว
ระยะหนึ่งนะคะหลายเดือนเลย
สำหรับเหตุการณ์ล่าสุดนี้ในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
คุณแขกสิริโชคลูกชายคุณสอนเพชรและครอบครัว
เลื่อนย้ายไปที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
แม้ว่าจะทำใจไว้แล้วแต่ว่าครอบครัวคุณสอนเพชร
ก็เกินจะเก็บกั้นความรู้สึกครั้งนี้ได้
ก่อนที่จะนำศพออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ
นำภาพคุณสอนเพชรมามอบให้กับทางครอบครัว
หลังจากนั้นพระสงฆ์สองรูปค่ะทำพิธีเคลื่อนย้ายศพ
ก่อนนำขึ้นรถตู้ไป มีครอบครัวเนี่ยเดินไปแตะที่โลงศพบอกกล่าวนะคะ
ว่าจะพากลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีบรรยากาศการจัดเตรียมงานศพของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณที่วัดยางไทยเจริญผล
ตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีญาติญาติเนี่ยคือเดินทางไปเตรียมสถานที่แล้วนะคะ
ไปจัดดอกไม้เตรียมตั้งศพเตรียมจัดตั้งโรงครัวจัดโต๊ะเก้าอี้
รอร่างของลูกทุ่งชื่อดังมาถึงช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาเพื่อรดน้ำศพนะคะ ในเวลา สิบหกนาฬิกา
แฟนเพลงที่ทราบข่าวก็รอร่วมงานกันจำนวนมาก ล่าสุดนะคะทางทีมข่าวของเรามีรายงานด้วยว่าศพของคุณสอนเพชรเนี่ย
เดินทางไปถึงวัดแล้วค่ะตั้งแต่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ระหว่างทางที่เคลื่อนศพมาถึงวัด รถตู้ที่นำศพมาเนี่ย
ยังเปิดเพลงของคุณสอนเพชรตลอดทางนะคะบรรยากาศก็เนี่ยค่ะ
ญาติญาติคนใกล้ชิดมารอรับศพกันด้วยบรรยากาศที่โศกเศร้า
ก็ต้องบอกว่าข่าวนี้นอกจากจะช็อกแฟนเพลงทั้งประเทศแล้วนะคะ
เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการลูกทุ่งก็โพสต์ไว้อะไรการจากไปของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ
ชื่อดังคุณเอชยามิตรชัย หลิวอาจาริยา จ๊ะนงผณี กุ้งสุธิราช มิตรมิตรชัย
ฝนธนสุนทรยิ่งยงยอดบัวงามคือนักร้องลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยอะค่ะ
โพสต์แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณสอนเพชรนะคะ
และขอให้ดวงวิญญาณของนักร้องลูกทุ่งในตำนานไปสู่สวงสวรรค์ด้วย
เช่นเดียวกับตลกอาวุโสอโน๊ตเชิญยิ้มค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงการจากไปของคุณอาสอนเพชรบอกว่า
เสียดายวงการเพลงต้องสูญเสียคนน่ารักอย่างสอนเพชร
ที่ผ่านมาตลกใช้เพลงของคุณอาสอนเพชรมาเล่นบ่อยมากนะคะ
แล้วคุณสอนเพชรเป็นคนมีน้ำใจงานฟรีงานไม่ได้ตังค์ก็ให้

จากไปครั้งนี้เชื่อว่าทำให้ทุกคนต้องคิดถึงแน่นอนนะคะ

แล้วแกเป็นคนที่ตลกมีงานที่ไหนก็แล้วแต่
แกรู้แกไปหมดนะไม่เอาค่าตัว
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่บวชลูกบวชหลานแต่งงานอะไรต่ออะไร
ถ้าแกรู้แกไปไม่ว่าขนาดระดับแกระดับสอนเพชร
ผมถือว่าเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่รักตลก
แล้วตลกทั้งประเทศไทย ก็รักแกด้วย

สำหรับครอบครัวคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะ